ก็พูดเมื่อเช้าที่ผ่านมาสารภาพมาซะดี
เจ็ดโมงเช้าที่ผ่านมาใครสว่างคาตากับมิสยูนิเวิร์สบ้าง

เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมผ่านมาครึ่งทาง
ตอนนี้เมื่อเช้าติดตามกันไปแล้วชุดปลากัดไทยแลนด์เนี่ยแหวกไหว้บนเวทีไปแล้ว
เพราะว่าเป็นการประกวดรอบชุดประจำชาตินั่นเองค่ะโอ้โหแฟนนางงามไม่ได้หลับไม่ได้นอนจริงจริง
ช่วงนี้นะฮะบินทิพย์ไปไมอามี่กันทุกวันนะคะเพราะว่าน้องเก็บตัวอยู่ที่นั่น
เนื่องจากว่าไทม์โซนของประเทศเจ้าภาพที่สหรัฐอเมริกาเนาะห่างไกลกับบ้านเราเหลือเกิน
เขาเช้าเราก็ค่ำนะฮะอะปีนี้อาแมนด้าชาลิสาออฟดัมค่ะ
ลูกครึ่งไทยแคนาดาตัวแทนสาวไทยของเราจากภูเก็ตเป็นตัวแทนไปพิชิตมงสามค่ะ
ซึ่งมีการโหมกระแสน้องตั้งแต่เข้ากองประกวดเลยนะปีนี้คุณผู้ชมขาแฮชแท็กกันไว้บ่อยเลย
น้องมาพร้อมกับแฮชแท็กปลุกใจไม่ต้องรอคราวหน้าเพราะด้าจะเอาคราวนี้
เตรียมตัวมาอย่างดีด้วยน้องบินล่วงหน้าไปเก็บตัวเป็นอาทิตย์เลยนะคะ
ไปทำกิจกรรมกับชาวไทยในฟลอริดาด้วยโดยตลอดการเก็บตัวค่ะ
ว่าโอ้โหคุณดูสิคะนี่คือแฟนนางงามนะคะ
ไปรับน้องอาแมนด้านี่อยู่อเมริกานะจ๊ะ
เชียร์กันแบบริงไซส์เลยทุกวันนะ
แฟนเนี่ยมาคอยตะโกนเรียกชื่อไทยแลนด์ไทยแลนด์ทุกวันเลยนะ
คุณผู้ชมนะขนาดคุณพอลล่าชูกาดค่ะเจ้าของการประกวดถึงกับเอ่ยปากชมด้วย
อันนี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับน้องอาแมนดาอีกด้วยค่ะ
ตี้พี่อาร์ตี้ก็คืออยู่ข้างล่างตลอด

แค่ไหนพี่คืออยู่ข้างล่างแล้ว
ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่คอยมาเชียร์ตลอดแล้วก็คอยตะโกนไทยแลนด์
ไทยแล นด์ นี่ อุ้ยชุด นี้ สวย เสียงกองเชียร์เนี่ยมันถึงใจ น้อง จริงๆ นะคุณผู้ชมนะ
นี่คือสวยทุกชุดอย่างที่พี่แจ๊คบอกว่าชุดนี้ก็สวย
คือน้องอาแมนด้านี่นะคะตำเต็มที่ทุกวันเลยหน้าผมไม่เคยพร่องค่ะ
เปลี่ยนชุดให้คุ้มกับที่เอาไปเอาไปเยอะมาก
เปลี่ยนมากกว่าสองชุดต่อวันให้สมกับความเป็นตัวเต็งค่ะ
ถูกพูดถึงตลอดตลอดเลยแล้วก็สายสะพายไทยแลนด์ที่แกร่งแล้วก็แข็งแรงขึ้นทุกๆวันนั่นเองนะคะ
เพราะว่าสังเกตได้จากการถูกเรียกใช้บริการไม่ขาดสายเลย
มีสปอนเซอร์อันนู้นอันนี้ก็จะเรียกน้องไปถ่ายรูปกับโปรดักต์ผลิตภัณฑ์ต่าง
อันนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่น่าสนใจนะกองเชียร์เราแบบโอ้โหถูกใจมาก
เธอยังติดระดับท็อปในหลายโพลนางงามจากทั่วโลกอีกด้วยค่ะ
อันนี้คือช่องทีวียักษ์ใหญ่ของฝั่งลาตินเขาที่เป็นผู้ถ่ายทอดสดในการประกวดครั้งนี้ด้วยนะคะ

ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าค่ะขึ้นโชว์ชุดประจำชาติไตรรงอนงนาฏสุพรรณมัจฉา
นี่เป็นไงเรียกง่ายว่าชุดปลากัดไทยนั่นเองสวยมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เรียกเสียงเชียร์ได้กระหึ่มจริงค่ะ
ขอส่งแรงใจให้เธอนั้นคว้ามงกุฎที่ไมอามี่ตามรอยคุณอภัสราหงสกุลนางงามจักรวาลคนแรกของไทยในปีนี้ด้วยนะคะ

สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ตอนนี้ด้าก็อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วนะคะ
ยังไงก็ขอกำลังใจจากพี่น้องชาวไทยด้วยนะคะ

เจ็ด พฤษภาคมนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ

คราวหน้าเพราะด้าจะเอาคราวนี้ค่ะ

เชื่อว่าเราทั้งสามคนต้องตื่นเช้ากันอย่างแน่นอน

เดี๋ยวนางมาเมาให้ฟังทุกวันแน่นอนเลย ถูกต้องแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อน